คุณผู้ชมครับกลางดึกที่ผ่านมาเกิดไฟไหม้ไหม้ทั้งหลังที่บุรีรำฮะ
เจ้าของบ้านนะครับไฟลวกบาดเจ็บ
คุณยายเนี่ยนะฮะร้องไห้เสียใจจนล้มพับไปเลยครับ
คุณยายหนูอะเพื่อนรำอายุหกสิบเจ็ดปีท่านร้องไห้แทบขาดใจครับ
เป็นลมล้มพับไปก็หลายครั้งนะฮะเห็นบ้านถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังครับ
ญาติญาติเพื่อนบ้านมาช่วยกับปฐมพยาบาลแล้วก็ปลอบใจโอ้โหไหม้ทั้งหลังจริง
ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองหนึ่งเก้า หมู่เจ็ดตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เป็นบ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะฮะ
นางสุธีมีโชคอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ อยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าของบ้าน
คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ไฟมันลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากช่วงเกิดเหตุลมมันกระโชกแรงด้วย
ไฟก็ยิ่งโหมสิครับ คนในบ้านอยู่กันเก้าชีวิตมีใครบ้างมีเด็กเล็กมีคนแก่
ทุบกระจกหน้าต่างห้องนอนวิ่งฝ่ากองเพลิงออกมานะฮะ
โอ้โหน่ากลัวจริงครับไหม้แบบนี้
ขณะที่นางสุธีเจ้าของบ้านเนี่ยพยายามขนของหนีไฟครับแล้วก็ถูกไฟลวกที่แขนที่ใบหน้า
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงไม่เหลือแล้วครับ
นายประจักษ์มีโชคอายุสี่สิบสี่ปีสามีของพี่สุธีที่บาดเจ็บนะฮะ
ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุนะ
อยู่กันเก้าคนมีเด็กมีผู้ใหญ่มีคนแก่
ได้ยินเสียงระเบิดมาจากชั้นสองของตัวบ้านครับ
จากนั้นไฟมันลุกพลึบเร็วมากแล้วก็ลามมาชั้นล่าง
ก็รีบตะโกนบอกคนในบ้านรีบหนีไฟไหม้ไฟไหม้นะครับ
ภรรยาก็ยังห่วงทรัพย์สินทุบกระจกหน้าต่างห้องนอน
หวังจะขนของหนีไฟก็เลยลวกเธอ
ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือช่างทีวี
ตู้เย็นทรัพย์สินในบ้านเกลี้ยงครับ
คาดว่าสักหกแสนบาทได้ที่หายไปกับบ้านหลังนี้
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
เพราะว่าสอบถามคนในบ้าน ให้การตรงกันนะครับ
บอกว่าได้ยินเสียงระเบิดก่อนเกิดไฟไหม้ฮะ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ